ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตคุณผู้ชมคะปรากฏว่าเกิดเหตุระทึก
อาคารหอพักสองชั้นซุดค่ะนะคะซุดแล้วก็ถล่ม
ไปทับอาคารติดกันเลยทำให้สองอาคารเนี่ยถล่มทั้งสองอาคารเลยนะคะ
ก็โชคดีหน่อยเพราะว่าวันก่อนเกิดเหตุการณ์ที่ภูเก็ต
เจ้าของเขาเลยให้คนในหอพักนี้ออกไปก่อนนะคะ
ก็เลยไม่มีใครได้รับความเสียหายจากการถล่มของอาคารสองหลังนี้ค่ะ
นี่เกิดขึ้นตอนห้าทุ่มครึ่งนะคะ อาคารหอพักที่นี่สูงสองชั้นนะคะ
อยู่ที่ซอยประยูนสองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
คืออาคารที่อยู่ข้างหลังเนี่ยซุดตัวแล้วถล่มเอ็นมาทับอาคารข้างหน้า
ก็เลยพังเสียหายทั้งสองอาคารสาเหตุมาจากฝนตกหนักแล้วดินซุดตัวนี่แหละค่ะ
แล้วก็ดินสไลด์บางส่วนก็มาทับตัวอาคารด้วยคุณผู้ชมดู
ถ้ามีคนอยู่นี่โอ้โหจบไม่ดีแน่นะคะเพราะว่าถล่มลงมาแบบนี้
กู้ภัยนะคะเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยก็ไปตรวจสอบ
ตอนนี้เขาปิดกั้นนะคะไม่ให้เข้าไปกลัวจะเกิดอันตราย
ผู้เช่าห้องพักเนี่ยเล่าว่าคืนก่อนหน้านี้เขาได้ยินเหมือนเสียงปูนแตกอะค่ะ
แล้วฝ้าเพดานห้องเนี่ยมันมีรอยแตกห้องอื่นอื่นเนี่ย
ก็มีปูนแตกปูนกระเทาะคิดว่าไม่ปลอดภัยแล้วล่ะนะคะ
ที่เช่าอยู่ขนทรัพย์สินออกไปก่อนนะกลัวว่าจะเกิดอาคารถล่ม
แล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะวันนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
ก็มาดูที่เกิดเหตุค่ะ พร้อมกับเจ้าหน้าที่โยธาธิการ
แล้วก็ผังเมืองเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ
ชาวบ้านที่เช่าอาคารด้านหน้าก็มารอจะเข้าไปเก็บทรัพย์สินออกมา
ตอนนี้เขาก็ยังไม่อนุญาตให้เข้าไปกลัวจะเกิดอันตราย
มันซุดแบบนี้แล้วอะนะคะผู้เช่าที่อยู่ตึกหน้าเนี่ย
ก็เล่าให้ฟังบอกเขาอยู่มา เจ็ดแปด ปีแล้ว ช่วงเกิดเหตุได้ยินเสียงเหมือนตึกถล่ม
แล้วฝ้าเพดานก็ถล่มลงมาแขนขาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
เพื่อนอยู่ชั้นบน ฝ้าเพดานพังลงมา
ถลอกนิดหน่อยครับ ใช่โดน ขา โดนขา ถลอก หน่อยนึง
ผู้ประสบภัยเหล่านี้ค่ะ ตอนนี้ก็ไปอยู่กับทางอำเภออพยพ
ให้ไปอยู่อาศัยที่โรงแรมก่อนชั่วคราวนะคะ โอ้โฮ
ก็ปลอดภัยแต่เชื่อว่าคงห่วงทรัพย์สินกันด้วยนะคะ
ทางโยธาธิการและผังเมืองภูเก็ตบอกว่าสองอาคารเนี่ย
เสียหายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะซ่อมไม่ได้แล้ว
ส่วนอาคารที่เหลือเดี๋ยวเขาต้องตรวจสอบสภาพความแข็งแรงก่อน
ก็ตอนนี้ยังไม่ให้เข้าในตัวอาคารนะคะ
ก็อาคารตรงนี้ขออนุญาตถูกต้องก่อสร้างเจ้าของไม่มีความผิดนะคะ
แต่ว่าภัยพิบัติไงคุณนัทพงศ์เราทราบกันดีว่า
ฝนตกหนักแล้วดินมันอุ้มน้ำไว้มากจริง
ส่วนอีกจุดหนึ่งที่เกิดเหตุดินสไลด์ลงมาที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้า
อำเภอเมืองบริเวณเทือกเขานางพันธุรัตน์นะคะ
ด้านบนเนี่ยเป็นอาคารร้างเขาก็สั่งปิดถนนฝั่งขาออกเมืองเป็นการชั่วคราว

แล้วก็ดูแลว่าจะเข้าไปเข้าไปแก้ไขปัญหายังไงต่อไปค่ะ
โอ้โหเคราะห์ดีนะเป็นอาคารร้างนะ